มาดูดราม่าเรื่องนี้อีกแล้วนะคะอาหารกลางวันของเด็ก
ลองดูหน่อยว่ามันเป็นดราม่าได้ไหมแล้วคำชี้แจงจากโรงเรียนเนี่ย
คืออะไรนะคะ ถาดอาหารเนี่ย ข้าวเต็มเต็ม โอ้ อันนี้ กินแล้ว
กินแล้ว หรือหรือว่า เพิ่งเอามาเสิร์ฟ โรงเรียนชี้ โรงเรียนชี้แจงว่ากินแล้ว
แต่ข้าวยังเต็มอยู่เลยข้าว ไม่น่ากินแล้วหรือเปล่า
กล้วยไข่สองลูกแล้วก็เศษน้ำแกงเขียวหวาน

ใช่ถ้าเกิดกินแล้วมันต้องมีรอยเปื้อนใช่ไหม
พี่เบิร์ตตั้งข้อสังเกตได้น่าสนใจมาก
เพราะพอชี้แจงว่านี่คือข้าวกินแล้วเตรียมนำไปทิ้ง
คุณผู้ชมภาพนี้แหละค่ะถูกโพสต์พร้อมกับข้อความระบุบอกว่า
เมื่อก่อนมันดีกว่านี้ทำไมเดี๋ยวนี้มันดูขัดสนเหลือเกิน
สภาพอาหารที่มีงบประมาณเพียงพอไม่ควรมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ
พร้อมกับติดแฮชแท็กซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานค่ะ
ทีมข่าวพอเห็นแบบนี้นี่มันเป็นเรื่องของความเดือดร้อนนะคะ
ของชาวบ้านเราในฐานะสื่อมวลชนก็ต้องตรวจสอบแล้วค่ะ
ไปตรวจสอบข้อได้จริงที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน
ห้วยน้ำขุ่นตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะ
โดยเราไปเจอกับคุณเจษดาบุญทองเถิงอายุ สี่สิบห้า ปี
รักษาการผู้อำนวยการของโรงเรียนดังกล่าวยืนยันบอกว่า
เด็กนักเรียนได้รับประทานอาหารกลางวันที่มีสารอาหารครบถ้วนทุกวัน
ทางโรงเรียนมีงบประมาณอาหารกลางวันต่อเด็กเนี่ย
หนึ่งคนต่อหนึ่งมื้อคือ ยี่สิบเอ็ด บาท
แต่ละวันแม่ครัวจะสลับสับเปลี่ยนเมนูไปตามความเหมาะสม
สำหรับภาพอาหารที่เห็นว่าบางคนได้เยอะบางคนได้น้อยไม่เท่ากันนั้น
ทางโรงเรียนตักให้ตามความต้องการของเด็กบางคนไม่ชอบผัก
บางคนชอบน้ำบางคนชอบเนื้อใครที่ได้น้อยหรือไม่อิ่มก็ขอเติมได้
แต่โรงเรียนจะไม่เน้นตักให้เยอะเพราะเด็กจะกินไม่หมดแล้วเหลือทิ้ง
รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนยืนยันบอกว่าเด็กนักเรียนได้รับประทานอาหารอิ่มทุกคน
และถูกหลักโภชนาการเป็นอาหารที่ถูกหลักครบห้าหมู่
ส่วนภาพที่ถูกแชร์ลงไปเมื่อสักครู่ที่พี่เบิร์ตตั้งข้อสังเกตตั้ง คำถามที่ก๊อฟเห็น อืม
ที่คุณผู้ชมเห็นนั้นเป็นถาดอาหารของเด็กที่รับประทานอาหารไม่หมด
ซึ่งหลังจากนั้นไอ้ถาดนั้นก็ถูกเททิ้งเป็นเศษอาหาร ไม่ใช่ถาดอาหารใหม่
ที่เด็กเพิ่งได้รับจากคุณครู
งเขียวหวานเล่นเหรอ ก็น่าสนใจนะประเด็น นี้นะนี่เนี่ยพี่เบิร์ต เห็นไหมทำให้ ไม่ เหรอครับเออ ถ้าถ้า เป็นแบบนี้แล้วบอกกินแล้วนะแสดงว่าเด็กกินผมไม่รู้ว่าแกงอะไรผมดูว่าเป็นแกงเขียวหวานนะ ใช่แกงเขียวหวานค่ะไม่ทานทานทานกับเล่นอย่างเงี้ยเหรอ แล้วเด็กเขาไม่ทานข้าวกับแกงเหรอ กินแกงเขียวหวานเล่น ถ้า ถ้าถ้าเป็นแบบนี้นะผมวิเคราะห์ตามที่ตามที่เขาให้ปากคำนะ เออ อ้าว ค่ะ อ้าวแล้วเด็กเขาไม่กินกล้วยเหรอ อืมนะฮะแหมค่า อาหารกลางวันเด็ก เออ ครับ
นะครับแล้วลองไปดูนะค่าอาหารกลางวันนักการเมืองกี่ร้อยนะคุณผู้ชมนะฮะ